เอ้าหางหลุดเฉยเลยโดนปลาชนหางหลุด

เฮ้ย ตัวอะไรอะ มันถอดหางได้

หลายคนบอกเฮ้ยคุณชนะ
ทีมงานตลอดข่าวไม่เคยเห็นปลาเข็มเหรอ

แต่ปลาเข็มบ้าแล้วมันถอดหางได้

มาถอดมันเหมือนกับมีการแยกส่วน

มันมันตกขอบไปนิดนึง แล้วอะ มันเหมือนหางจิ้งจก

ที่บริเวณตะบนคลองด่านอำเภอบางบ่อ

บางบ่อเองเหรอ ใช่บ่ออื่นไม่มีมีเฉพาะบางบ่อ
เจอตัวนี้เหรอ บ่อไหน ใช่เจอตัวเนี้ย บ่อบางบ่อ
เล่าต่อ
ษณะตัวมันสีดำยาวประมาณสักสามสิบเซนติเมตร
ก็ว่ายน้ำอยู่ในน้ำเป็นจำนวนมาก
มากเลยเหรอเขาบอกว่าไม่ได้มีตัวเดียวมีหลายตัวดู
ไม่ได้มีทุกบ่อใช่ไหม มันมีบางบ่อ
ตายแล้วเดี๋ยวจะมาจบตรงไหนเนี่ยเอางี้ละกัน
เขาบอกว่ามันแปลกคือเรื่องของเรื่องมันจะมีอะไรรู้ไหม
มี มีปลามาแทะกินก็คือปลากระบอกนั่นแหละ
มากินส่วนหางของมัน ใช่มาไล่แทะกินจนหางหรือตัวมันขาด
แต่ตัวขาดแล้วยังไง มันไปต่อ มันว่ายต่อได้ ไปต่อ
มันเป็นการเอาตัวรอดของมันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ อารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่าเอางี้ไปถามคนที่เขาถ่ายคลิปดีกว่า
ก็คือคุณยุ้ยคุณฤทัยรัฐสาเกทอง
เธอเล่าว่าตอนถ่ายคลิปก็แปลกใจนะเพราะไม่ค่อยได้เห็นหรอกตัวอะไรก็ไม่รู้
หางขาดยังไหว้ได้เขาคิดว่า ไอ้ฉัดประหลาด
เธอไม่เคยเห็นนี่ อย่างเราเราไม่เคยเห็นเราก็คิดว่าเออมันเป็นตัวอะไรเนี่ยอืม
แต่พอไปถามชาวบ้านแถวนั้นโอ๊ย รู้จักดีเลย
ชาวบ้านโอ้โหคุณยุ้ยไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าหนามพลี
น้ำพลีเป็นตัวกับคล้ายกับหนอนทะเล
ชาวบ้านนิยมเอาเจ้าหนามพลีเนี่ยไปเป็นเหยื่อตกปลา
คือลักษณะน่ะเอาจริงมันเป็นปลาอ่าวเข้าไป
มันเป็นอาหารปลายอดนิยมอย่างปลากระบอก
พอเห็นมาใกล้ชาวบ้านช้อนเลยสวิงช้อนจู้ขึ้นมา เอาไปเป็นเหยื่อเลย
ถูกต้องเอาไปเป็นเหยื่อในการตกปลากระบอก
ในพื้นที่น้ำกร่อยหรือบริเวณป่าชายเลนเจอเยอะเลย
มีเยอะและถ้ามีอย่างนี้ถือว่าดี
แปลว่า อ้าวแสดงว่าบริเวณนั้นน่ะอุดมสมบูรณ์
สะอ้านดูน้ำใสกิ้งเลยเห็นไหม

ถือว่าเป็นระบบนิเวศนะใช่ไหม
ปลามันก็จะมาไล่กินตัวเล็กตัวน้อยอย่างนี้นี่แน่
ปลาเล็กกินปลาใหญ่อะไรอย่างนี้เป็นปกติเพิ่งรู้นะเนี่ย

อย่างนี้เราก็ไม่ค่อยได้เห็นไง
คือคนที่ไม่เคยเห็นก็ตกใจแล้วเหมือนงูเหมือนอะไรอย่างนี้เนาะ
เรื่องราวอะไรแปลกก็เล่าสู่กันฟังนะคะ